และตอนนี้ขวัญนั่งอยู่กับพี่ดังพันกรนะคะ
แหมเป็นไงเรียกแบบสนิทตีซี เลยนะ สนิท

แต่ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ใช่ค่ะตั้งแต่ ยังเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ ยังเหมือนเดิมด้านไหนฮะ

ครับเราก็ก็ต้องเหมือนเดิมเพราะเรายังเราก็ยังวัยรุ่นอยู่ใช่ไหม ฮะเรา ยังเรายังไม่ ได้แก่หรือไม่ได้อะไรใช่ไหมได้ แน่นอนนะคะเอ
จากอัลบั้มแรกท้อง ฉันก็ไม่รับนะคะจนถึง ซิงเกิลล่าสุดแร้งครับผมครับครับ
ฮะ อยู่ในวงการนี้มีความเปลี่ยนแปลงเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะ
ก็เรียกว่าอัดเริ่มจากการอัดเสียงว่าจะเป็นแบบอัดจากเทปคาสเซ็ตใหญ่
สมัยนี้ทุกอย่างมันก็เร็วขึ้นเดี๋ยวนี้ใครจะเป็นนักร้องก็ทำเพลงเองได้ในในในคอมพิวเตอร์
ก็มีความต่างครับแต่สมัยก่อนเนี่ยผมจะได้เป็นนักร้องแต่ละคน
โอ้โหมันมันช่างยากลำบากเหลือเกินกว่าจะผ่านทุกๆแต่ละขั้นตอนมาได้นะครับ
พูดถึงเรื่องการทำงานมันต่างกันแล้วแหละสมัยนี้มันง่ายกว่ากันเยอะเลย ครับผม ใช่

แต่ว่าพูดถึงเรื่องสไตล์เพลงบ้างล่ะพี่ดังเนี่ยก็มีความเปลี่ยนแปลงมาเยอะมากเลยนะ ครับ

ก็ได้ทำอะไรมาเยอะฮะคือเราจริงๆเราก็ฟังเพลงทุกแนว
แต่ว่าด้วยความที่ตัวเราเป็นเป็นเป็นร็อกอยู่แล้วป๊อปร็อกอยู่แล้วนะครับ
ก็มีบางมุมที่มีบางมีบางจังหวะของชีวิตที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะนอกกรอบ
ก็อยากจะไปทำอะไรที่แบบต่างๆต่างจากที่เราเราเราทำอยู่ประจำอะไรเงี้ย
แล้ววันนี้ค่ะ สิบเจ็ด ปีแล้ว กลับมาพร้อมกับเพลงแรง

ทำไมมันแรงขนาดนั้นพี่คะ
เริ่มมาจากคำที่ว่าด้วยความที่นางเป็นคนที่กล้านะ
เรากล้ารู้สึกว่าเราโตมาในระดับที่เราสามารถกล้าที่จะเล่าอะไรที่ที่คนอื่นเขาไม่กล้ากัน
แร้งนี่ก็มาจากคำว่านกแร้ง นะครับอืม
ก็เป็นพูดถึงคนคนหนึ่งที่ชอบ ทำนิสัยเหมือนเหมือนแร้ง
ซึ่งเป็นสัตว์ที่ชอบแย่งเหยื่อเวลาเจ้าของตายใจ นะครับก็ โอ้โห
ก็เหมือนกับคนที่ชอบไปแย่งแฟนคนอื่นเขา
มันก็ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้พูดไปแล้วน้ำตาคลอ
ประสบการณ์ส่วนตัวป่ะคะ ไม่คลอไม่คลอนะครับ

ก็เคยผ่าน พบเจอมาบ้างอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตรงกับตัวเอง
แต่ว่าเราก็อาจจะเคยเห็นเกิดขึ้นกับเพื่อนเราหรือคนรอบตัวเราอะไรอย่างเงี้ย

เสียดายเกิดมาหนึ่งหนแต่เป็นคนแค่เพียงร่างกาย
หัวใจ เหมือนตัวอะไร ที่ไร้ราคาค่าตัว
อย่ามัวคิดแก้ตัวอะไรบอกไว้ ฉันไม่ทำร้ายเธอชัวร์
แต่ขอให้รู้ตัว ที่ไม่ทำเพราะฉันกลัว

เดี๋ยวก่อนเราพูดถึงเรื่องหัวใจแพ้บ้างถูกทิ้งบ้าง ครับ
แล้วตอนนี้หัวใจคุณน่ะแข็งแรงหรือเปล่า หรือว่ากระชุ่มกระชวยไหม

หัวใจก็ทรงๆฮะ ไม่มีใครดูแลครับ โอ้ ย
ก็ยังคงโสดอยู่ครับ เพราะว่า มัวแต่มาทำงานตรง
รู้สึกว่าถ้าเรามีใครเข้ามามันก็จะเป็นคงไม่ได้ทำงาน
คนที่จะมาใช้ชีวิตคู่กับเราเนี่ยต้องมีลักษณะแบบไหน
ไม่อยากจะคาดหวังอะไรมากคาดหวังไปก็ไม่ได้อยู่ดี
แล้วในใจของเราล่ะ อยากจะได้คนแบบไหน? ใช่
ตอนนี้ก็คือใครก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเออเจอแล้วมันคลิก

แล้วในอนาคตวางตัวเองไว้ในวงการบันเทิง

แหมอุตส่าห์ทำมาตั้งสิบเจ็ดปีแล้ว ค่ะ

เท่าที่จะ ทำไหว สักห้า สิบปี หกสิบแล้วกันหกสิบสักห้าสิบ ปีเนาะ วะสัก ห้าสิบปี

มีค่ะ แข็งแรง ขนาดนี้นะครับผมครับผม
อีกหนึ่งคนที่กล้าลงทุนเหลือเกินกับวงการเพลง

รู้สึกเราได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น